ส่วนเรื่องต่อไปนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จหนึ่งของกรมสรรพาวุธทหารเรือนะครับ
ที่สามารถผลิตกระสุน สามสิบ มิลลิเมตร ขึ้นมาใช้เองในการซ้อมรบทางทหาร
ซึ่งก็จะเป็นการช่วยประหยัดงบประมาณนำเข้ากระสุนชนิดนี้จากต่างประเทศด้วย
ประสิทธิภาพจะเป็นอย่างไร ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ กรมสรรพาวุธทหารเรือกับสถาบันเท
ป้องกันประเทศกระทรวงกลาโหมได้ทดสอบยิง
ขนาด สามสิบคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม มิลลิเมตรจำนวน สองร้อยยี่สิบห้า นัด เพื่อตรวจสอบมาตรฐานของกระสุนชนิดนี้ว่ามีประสิทธิภาพหรือต้องนำมาปรับแก้ไขอย่างไรบ้างเพราะ

กระสุนชนิดนี้ได้มาตรฐานของกองทัพไทย
เพราะสามารถยิงได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องติดขัด
และยังสามารถช่วยประหยัดงบประมาณในการจัดซื้อลูกกระสุนจากต่างประเทศ
เพราะแต่ละปีกระสุนขนาดดังกล่าวได้นำเข้าราคานัดละ สามพันแปดร้อย บาท
และเป็นกระสุนที่เก่าไม่มีประสิทธิภาพ

ไม่ได้เปิดสายการผลิตกระสุนชนิดนี้แล้ว

จะสามารถประหยัดต้นทุนได้ถึงนัดละเกือบ ห้าร้อย บาท

เราสามารถจะมีลูกปืนในการฝึกยิง
แต่ละปีเนี่ยเพิ่มขึ้น โดยใช้เงิน ไม่สูงมากนักนะครับ และ
ยามสงครามเนี่ยอย่างที่ทางรองเจ้ากรมศูนย์ทหารอากาศท่านว่าคือว่า
ในประเทศเนี่ยเราไม่ต้องรอการส่งของ
เราคุมสัญญาไม่ได้ เพราะฉะนั้นทำให้เรามีความ
พร้อมตรงนี้มากขึ้นนะครับท้ายสุดเนี่ยความสำเร็จของโครงการนี้ผมยังยืนยันว่า
อยู่ภายใต้ความร่วมมือของทุกหน่วย
นะที่อยู่ตรงนี้ภายใต้กรอบของกระทรวงกลาโหมที่กำหนดไว้
ในอนาคตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้า
กรมสัมภวุธทหารเรือวางแผนจะผลิตกระสุนชนิดนี้ปีละ สามพัน นัด
เพื่อใช้ในการซ้อมรบทางทหาร
เท่ากับช่วยลดภาระงบประมาณนำเข้าจากต่างประเทศได้ปีละหลายล้านบาท